ไปต่อกันที่อีกกิจกรรมสุดโหดมันฮาอย่างแน่นอนค่ะ
งานนี้พี่แจ๊กกะรีนนะคะไปนู่นเลยค่ะโบนันซ่าเขาใหญ่

โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะคะที่เราฟิตขนาดนี้

ต้องบอกว่าการวิ่งครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าเป็นการวิ่งแบบหกกิโล

แต่เขาบอกเลย หก กิโลที่นี่เป็น หก กิโล

เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกัน
ซึ่งวันนี้มีเซเรปดาราคนบันเทิงมาวิ่งกันมากมายนะครับ

ก่อนหน้านี้ไปวิ่งมาแล้วสิบกิโล แต่เห็นด่านแล้วก็

คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเจออีกคนนึงนะครับ
เป็นนักแสดงสาวแพงสวัสดีฮะ

ตื่นมาแต่งหน้านะตื่นมาแต่งหน้าหรอ
อันนี้หนุ่มหนุ่มสุดหล่อนี่ใครครับ

ผมออกกำลังกายมาเตรียมมาทุกวันครับ

ตอนนี้กี่โลเราไม่รู้นะแต่ว่ามันจะเริ่มจุด
แบบว่าโหดจุดที่หนึ่งละเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อยู่ดีต้องวิ่งเข้าป่านะครับ วันหนึ่งผมต้องเดินเข้าป่าแล้วนะครับ
ยากมากคำจำกัดความเขาผิดครับคนจัดงานนี่มันปีนเขาชัด
แสนสาหั
ค่ะ คิดไหมว่าจะเป็นอย่างนี้

ตอนนี้อยู่ได้ด้วยแอมโมเนีย

แต่ว่าตอนนี้บันเทิงไทยรัฐของเราขอลาไปก่อนนะครับ

ภาพบรรยากาศมันแบบข้างหลังนี้นะครับ